เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณถนนสายแม่มริมเสมิง
กู้ภัยเข้าไปตรวจสอบไปพบร่างดาบตำรวจยุทธการรัศมีจันซางนะฮะ
ก็เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบรามสถานีตำรวจภูทรสารพี
ปฏิบัติหน้าที่ประจำตู้ยามท่ามะโอตำบลดอนแก้วอำเภอสารพี
นอนคว่ำอยู่ข้างถนนเสียชีวิตเลือดนองเต็มพื้นเลยนะครับ
ข้างข้างกับรถจักรยานยนต์ก็ล้มอยู่ด้วยจากการสอบถามเนี่ยก่อนเกิดเหตุ
ดาบตำรวจคนนี้ ก็เดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ช่วยราชการที่สพแม่ริม
หลังเสร็จก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับที่ตั้งไปตามถนนระหว่างนั้นเนี่ยถูกพลิกอัพที่ขับมา
ด้วยความเร็ววิ่งชนเข้าไปอย่างจังจนร่างของดาบตำรวจยุทธการเนี่ยกระเด็นตกรถเสียชีวิต
จากนั้นรถกระบะพลิกอัพเนี่ยขับมุ่งหน้าหลบหนีไปทางอำเภอเสมิงครับ
ต่อมาทางด้านของกู้ภัยนำร่างของดาบตำรวจยุทธการนะฮะ
เดินทางไปถึงที่แผนกนิติเวศโรงพยาบาลนครพิง
ก็มีภรรยาลูกแล้วก็ญาติเดินทางไปรอรับศพ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ

ทางด้านของพันธบรวจเอกพิเชษจีมรัฐนันตสิน
รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
ก็มีการเรียกประชุมหน่วยสืบสวนเพื่อเร่งล่าออก

พร้อมกับตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่รถคันนี้ใช้หลบหนี
ติดตามตัวคนขับดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้นะครับ